ยังมีอีกหนึ่งดราม่าจากยังอยู่ในแวดวงคนบันเทิงนี่แหละค่ะ
ลงไว้บอกว่ามีแมสพร้อมขายหนึ่งแสนกล่อง

ราม่าเรื่องชีวิตรักเธอเพิ่งจะจบไปเพิ่งจะเคลียร์กันไปใช่ไหม

หลายคนบอกว่าเอ๊ะมาโพสต์ขายหน้ากากอนามัยแบบนี้
มันผิดกฎหมายไหมมันเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอีกหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหากันไปหลายเคสแล้วนะ
เดี๋ยวลองฟังที่เธอได้โพสต์ไว้หน่อยนะฮะคลิปคลิปนี้นะครับ
มีแผ่นกรองกลาง ค่ะวันนี้นะคะจะมีแมสสีเขียว นี่แผ่นกรอง

วันนี้เข้ามาอีกแล้วค่ะ มีทั้งหมด สามหมื่น กล่อง ค่ะสาม หมื่นกล่องนะคะ
อะให้ดูใกล้ๆก่อนอะพี่

นี่ค่ะ ข้างในข้างในเป็น ทั้งหมดสาม

มีแผ่นกรอง กลาง มี แผ่นกรองตรงกลางนะคะ
ตอนนี้เรามีอยู่ สามหมื่น กล่องนะคะ

แพ็กเกจมันก็จริงๆข้างใน นี่ นี่สามมัง

ถ้าใครสนใจที่จะสั่งแบนะคะ ก็ add ไลน์ด้านล่างได้เลยค่ะ

แล้วก็จะมีรายละเอียดเรื่องราคาด้วย
เขียนเอาไว้ชัดเจนใต้คลิปเลยนะคะ
โดยเธอเนี่ยบรรยายเรื่องสรรพคุณของหน้ากากไปแล้วเนาะ

ส่วนราคาระบุชัดเจนบอกว่ามีสองแบบ

รังมีห้าสิบกล่องก็คือสามพันห้าร้อยบาท
ถ้าสิบรัง สามพัน บาท

ชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์เลยบอกว่าอืม
จริงแล้วเนี่ยราคาหน้ากากอนามัยหรือว่าแมสเนี่ย

ขายสินค้าควบคุมไม่แจ้งราคาแบบนี้มีข้อพิรุษนะ
ราคาควบคุมเนี่ยมันกล่องละไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
ตามประกาศคณะกรรมการกลางควบคุมสินค้ากระทรวงพาณิชย์
บางคนก็บอกว่าไปเจอแบบนี้กล่องละห้าสิบถึงเจ็ดสิบบาทเองนะคะ
ตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยฟันราคาโหดไปหรือเปล่า
บางคนก็บอกอุ๊ยตลาดแถวบ้านกล่องละเจ็ดสิบอยู่เลยค่ะ
แม้ตอนนี้ยังเยอะอยู่ยังไม่ขาดตลาด
หลายคนส่วนใหญ่เข้ามาคอมเมนต์ก็คือว่าทำไมขายแพงจังอะ

อาจจะไม่เกินราคาที่เขาควบคุมแต่มันแพงไปหรือเปล่าอย่างนี้เหรอ
ใช่เพราะว่าหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็บอกว่า
นี่เจอกล่องละห้าสิบถึงเจ็ดสิบบาทเองอะทำไมขายตั้งเป็นร้อยเลย
เรื่องนี้นะคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราสอบถามไป
ยังผู้จัดการส่วนตัวของคุณน้ำหวานนะคะ
เขาก็ชี้แจงบอกว่าเอาอย่างนี้นะ
ถ้าคิดตามดีแบบไม่อคติ
น้ำหวานก็ไม่ได้ขายแพงหรือว่าขายเกินราคาที่กระทรวงพาณิชย์ควบคุมไว้
คือราคาควบคุมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทใช่ไหมล่ะ
นี่เขาขายกล่องละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทก็ไม่เกินนี่
ส่วนหน้ากากอนามัยที่เห็นเนี่ยเป็นของเพื่อนน้ำหวานเอง
น้ำหวานอยากจะช่วยเพื่อนขายไม่ใช่ของน้ำหวานเอง
ส่วนที่ลบภาพในไอจีภาพที่มีข้อความเรื่องราคาเขียนเอาไว้
เพราะน้ำหวานเห็นคอมเมนต์แล้วไม่อยากให้คนเข้ามาต่อว่ากันอีก
อยากจะบอกว่าเป็นความบริสุทธิ์ใจที่อยากจะช่วยเพื่อนขายของจริง
อีกอย่างหนึ่งหน้ากากอนามัยมันก็จำเป็นด้วย
แต่เธอก็บอกว่าก็ไม่ได้คิดจะแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่เข้ามาด่าทอนะคะ
เธอบอกว่าไม่เป็นไรเราก็รู้ว่าเราหวังดีอยู่เงียบก็ได้
เพราะบางคนก็อาจจะไม่ติดใจเรื่องราคาจะบอกว่าโอ๊ยทำไมมีเก็บไว้เยอะเหลือเกินอะไรประมาณอย่างนี้
คือเอาจริงนะช่วงก่อนหน้านี้ที่มีประเด็นเรื่องขายมุ้งขายแมสกันที่มันขาดตลาดเนี่ย
ราม่าทุกเคสเลยจริง